ตอนนี้ โอ้ นี่

ตอนแรก ตอนแรกตอนแรกเหมือนยิ้มมีความสุขสบาย ยิ้มกันแห้งๆเลย
แล้วก็ ตอนนี้ทำไม อะพี่หน่อ

ครับต้องฝากความหวังไว้ที่ตำรวจ คิดว่าอยาก
คิดว่าเราจะได้คืนกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย

เราก็ต้องใจเขาใจเราครับ

เงินมันก็เป็นจำนวนที่เยอะจริง

ประมาณถ้าผมหวังก็ขอให้ได้คืน

ก็มีความหวังว่าทางทนายเจเปิ้ลเนี่ย

ถ้าไม่แจ้งความหรือไม่เข้ามาร่วมกับผมเนี่ย

หมายถึงว่าระหว่างทางที่เริ่มมีปัญหาเนี่ย ครับ

เจเปิ้ลมีการพยายามเจรจา มี
ส่งทนายไปเจรจา มีทนายด้วยเหรอ?
แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะที่เขาจะมีทนายความ

ครับผมเนี่ยนัดมาแล้วสี่เดือนกับสิบห้าวัน

แล้วก็มาต่อลองให้ไปเอาที่แปลงอื่น
ทั้งที่ที่แปลงอื่นที่เขาเอาผมให้ผมเอาไปซื้ออีกเนี่ย

คือคนที่นัดคืนเงินแล้วสี่เดือนสิบห้าวันเนี่ย
ถ้ายังไม่ได้เงินคืนเจ๊เบิ้ลก็จะมีกลยุทธ์วิธีการต่าง

ยืดเวลาเหรอครับสรุปแล้วยืดเวลายืดเวลาไปเรื่อย

ถึงเวลาบอกเดี๋ยวเอาเงินคืนให้ก็ได้
ที่มีปัญหา ถึงว่าไม่มีเงินให้ บอกไม่เป็นไรพี่ต้นใจเย็น ใช่ครับ ครับ

ดูที่ลำพูนมีที่ดินจริงมีถนนเข้าไปจริงมีไฟฟ้าจริงแต่ปรากฏว่า

โฉนดที่ดินอันนั้นพอเราไปตรวจก็ขายไปแล้วครับ

ได้ตัว ใจ
ทุกคนเลยใช่ไหมเราเราเคย
ซื้อเราเคยซื้อบ้านซื้อที่ดินอย่างนี้กันมาก่อนไหม

ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเออถ้าจะฟังก็เป็นอุทาห
แล้วก็เตือนท่านผู้ชมได้นะทนายเกิดผล
คือเราต้องตรวจก่อนใช่ไหม ครับ
อย่างอย่างพี่ต้นแล้วก็ทุกคนบอกมาตรวจตอนหลังว่า
เฮ้ยโฉนดจริงเปล่าวะ

สิ่งที่เราต้องตรวจก็คือ ถ้ามันเป็นรูปบริษัท
เราก็ต้องไปตรวจ กับบริษัท กรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ว่าบริษัทนี้มันมีตัวตนจริงหรือเปล่า
ประการที่สองพอเราได้แปลงแผนที่

เขามีโบชัวร์ด้วยใช่ไหมฮะ มีครับ ถ้าเรา

โบชัวดูให้ดูได้ไหมเนี่ยทนายเกิดผล

ถ้าเราเห็น บูชัวมีจัดสรรแบบนี้ ใช่ครับ

มีการจัดสรรมากกว่าเก้าแปลง
ในที่ดินแปลงโฉนดแปลงนี้มากกว่าเก้าแปลงขึ้นไปเนี่ย
คนจัดสรรที่ดินจะต้องขออนุญาตจัดสรรที่ดินที่กรมที่ดิน
สำนักงานที่ดินตรงนั้นนะครับ
เราก็เอาโฉนดที่ดินแปลงนี้ไปตรวจสอบได้เลยว่า
มันมีการขออนุญาตจัดสรรไหม
ในมือผมนี่เก้าสิบสี่แปลง
แต่ไอ้ตัวที่ดินจริง ๆ อะ บางทีมันมีแค่เนื้อที่ไม่กี่ไร่ ไร่กว่า
มาซอยเป็นเก้าสิบกว่าแปลงเนี่ย
ไม่พอซอยด้วยซ้ำแต่อันนี้ก็คงจะตีของเขาทำมา

ถ้าไปตรวจที่สำนักงานที่ดินไม่มีการขออนุญาตจัดสรร
ก็สันนิษฐานได้เลยครับว่าเฮ้ยโกงแน่

เพราะว่าถ้าแบ่งขายตั้งเป็นหลายสิบแปลง
เกินเก้าแปลงต้องไปขออนุญาตจัดสรร
ทีนี้ถ้ามันเยอะขนาดนี้
ไปตรวจสอบแล้วไม่พบว่ามีใบอนุญาตให้จัดสรรที่ดิน
ก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าโกง

แปลงหนึ่งเนี่ยมีชื่อผู้ซื้อถึงสามคน

ผมเป็นเจ้าของที่เขาบอกเขาก็เป็นเจ้าของที่

ถึงขนาดนี้แล้ว เจ๊เปิ้ลก็โดนจับแล้ว
สามีกำลังตามตัวอยู่ที่เหลือก็เดี๋ยวขยายผลไล่ขบวนการต่อตำรวจบอก

อยากบอกอะไรกับเจเปิ้ลหน่อยไหม ถ้าเขาฟังอยู่
คุณอ๋อม หนักสุดในที่นี้เลยล้านสอง
เคยคุยกันใช่ไหม เคยคุยค่ะ
เคยคุยกับเจเปิ้ลก็คือเขาทรงดีมาก
ก็คือน่าเชื่อถือ ก็คือโปรไฟล์ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเขาคุยเรื่องธุรกิจอะไรอย่างนี้
เราเชื่อถือเขา เราขาดความรู้ในการที่จะหาข้อมูลก่อน
เราไม่เคยมีประสบการณ์ในการซื้อที่ดินแบบนี้
ทำให้เราพลาด ก็คือ ก็ไปรับโทษในคุก แค่นี้ค่ะ

เพิ่งได้เหรอคะ อ่าจับได้สามี
สามีเจเปิ้ลเหรอจับได้แล้วเหมือนกันที่ชัยภูมิ โคราช
เปิ้ลอะจับได้ที่โคราช สามีก็ที่โคราช
พี่เขายืนยันอยู่ตรงนี้นะบอกว่าโคราชทั้งคู่ใช่ไหมอ่านะ
เอาละก็เป็นความคืบหน้าเพิ่มเติมด้วยนะครับ
มีใครอยากเป็นตัวแทนหมู่บ้านอีกพี่ต้นก็แล้วกันในฐานะรวบรวมสมัครพรรคพวกในการมาแจ้งความ
เรื่องนี้ให้อุทาหรณ์อะไรหรือว่าอยากฝากบอกอะไรกับสังคมบ้าง
ก็คือการจะทำอะไรทุกอย่างนะครับต้องตรวจสอบก่อน ให้ชัดเจนทุกอย่าง
ไม่อย่าหลงเชื่อว่าสิ่งที่โฆษณามาเนี่ยจะมีจริงหรือไม่มีจริง
ไม่งั้นจะตกเป็นเหยื่อเหมือนพวกผมครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีแล้วก็ได้เงินคืนเร็ว
ได้เงินให้มากที่สุดเท่าที่จะมีให้ก็แล้วกันน้องวินมีอะไรฝากบอก
ก็คืนเงินครับผมเห็นแม่ผมทำงาน ก็ ครับ แม่ผมทำงานหามรุ่งหามค่ำเนี่ย ทำงานสองกะ
เพื่อจะมาเก็บเงินซื้อที่ให้ลูกสุดท้ายศูนย์หมดเลย

ก็ ร้องไห้ครับผม เขาตั้งใจว่าผมว่าซื้อเงินเก็บ ลูกเรียนจบในบ้านเนี่ย
มีที่ดินลูกก็สร้างบ้านลูกอยู่ในครอบครัว
กว่าคนนะ ไม่ใช่เป็นแบบวินแค่คนเดียวนะ
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
เปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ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
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ